เมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหมเป็นหนึ่งในคู่ที่เลิกรากันไป
แต่เมื่อวานนี้ค่ะชาวเน็ตเขาแอบมีความหวังนิดนึง
ว่าแม่กับคุณแอมเนี่ยจะกลับมารีเทิร์นกันได้หรือเปล่า

เรื่องเนี่ยคุณอ้ำคุณแอมเนี่ยเลิกรากันไป

ซุปตาอ้ำพัชราภากับไฮโซหนุ่มแอมพิธานค่ะ
หวนกลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้งนะคะ
ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าชวนให้มีลุ้นหรือเปล่า

สังเกตเห็นในอินสตราแกรมของคุณแนน
ชุมพิชาน้องสาวของคุณหนิงปานิตาค่ะ
ที่ได้โพสต์รูปนะคะร่วมเฟรมอยู่กับหนุ่มแอม

แล้วก็แท็กหาที่สาวอ้ำด้วย
แต่ที่ทำเอากองเชียร์กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะ

ก็จะเป็นคอมเมนต์ตอบจากซุปตาตัวแม่นี่แหละ
ถึงแม้จะตอบสั้นเพียงพยางเดียวว่า

อีโมติคอนยิ้มแล้วก็ส่งจูบ
แค่นี้ก็พอจะเป็นการขับเคลื่อน
การทำงานของต่อมมโนกันต่อนะคุณนะ
แล้วก็พอไปส่องในไอจีของคุณแอม

ก็ยังคงหยุดอยู่ที่รูปคู่กับคุณอ้ำอยู่ดี
โพสต์เอาไว้ตั้งแต่สิบสามธันวาคมสองพัน
อันนี้สองพันสิบหกแล้วเปลี่ยนรูปไหมล่ะคุณแอม

ถึงจะบอกว่าเลิกลากันไปหรืออะไรแต่ถ้าจะมีคนใหม่จริงๆเขาต้องลบรูปแล้วนะ เออยังไม่มีไงเออนี่เราก็เชียร์กันต่อเนาะ อะฝากนางเอกของเรานะคะก็มี แสดงว่ายังไม่มี เออ
ข่าวกับหนุ่มประปรายแต่ก็ยังไม่เคยได้รับการ confirm นะว่า
หนุ่มที่มีข่าวออกไปด้วยแต่ละคนนั้น
เป็นตัวจริงหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นใคร
ชาวเน็ตก็ยังมีกำลังใจในการมโนให้อ้ำแอมอ้ำแอมกลับมาคืนดีกันนะคะ
เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป